มาตามเรื่องนี้กันนิดนึงค่ะที่มีเหตุการณ์ลูกหนี้
เอาถังใส่เลือดหมูไปสาดใส่เจ้าหนี้กลางตลาดเลยนะคะ

ทีนี้ค่ะวันนี้เราก็ไปคุยกับลูกหนี้
แล้วก็พยายามจะคุยกับเจ้าหนี้มาให้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่พอใจเอาที่ดินกับบ้านไปจำนอง
แล้วกลายเป็นว่าถูกเจ้าหนี้ยึดไปเลย
แล้วเธอถูกฟ้องขับไล่ออกจากบ้านไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
หนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะเอาถังใส่เลือดหมูสาด

กลางตลาดเทศบาลสองมุกดาหาร เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้
คือตัวลูกหนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาคับแค้นใจมาก
เอาที่ดินริมแม่น้ำโขงสร้างตึกสองชั้นสามห้องสี่สิบสี่ตารางเมตร
ไปขายฝากกับเจ้าหนี้สามล้านบาท
แต่ได้เงินมาจริงสองล้านหกแสนบาท
จะได้ไปกู้เงินจากธนาคารมาจ่ายคืน
แต่สุดท้ายเจ้าหนี้ยื่นฟ้องขับไล่เธอและครอบครัวออกจากบ้าน
สารมีคำพิพากษาให้เธอออกจากบ้าน
ตอนนี้เธออยากได้บ้านคืนอยากจะซื้อคืน
ต้องซื้อคืนเท่าไหร่จ่ายเงินเท่าไหร่เธอยอม
ขอแค่มาคุยกันบ้านหลังนี้นะคะ
แต่ไม่ใช่มายื่นฟ้องแล้วขับไล่เธอออกจากบ้านแบบนี้
แล้วก็ที่ผ่านมาก็พยายามจะติดต่อพูดคุยกับเจ้าหนี้
รายนี้มาตลอดแต่ถูกบ่ายเบี่ยง

การไปไปคุยกับเขาว่าจะยังไงอะไรยังไงนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่ตลาดนะคะ
ก็จะพยายามไปพูดคุยกับตัวเจ้าหนี้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีการตอบคำถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกแค่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์โดนเอาเลือดหมูมาสาดเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็วันนี้จะเข้าแจ้งความอีกครั้งหนึ่ง

ตอนแรกเจ้าหนี้บอกว่าจะไปแจ้งความตอนเช้าเก้าโมงนะคะ
นักข่าวไปรอรอถึงบ่ายก็ไม่เจอ

ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะนัดกับตำรวจเอง

ที่ตลาดไปปกติค่ะ
แต่ก็ไม่ตอบคำถามอะไรก็บอกแค่นี้ค่ะ
สั้นแบบนี้แต่บอกว่าลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว

นายเดชากิติวิทยานันท์ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
บอกว่ากรณีนี้เนี่ยค่ะสารชั้นต้นตัดสินมาแล้ว

แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็สามารถไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรม
หรือขอให้ตำรวจช่วยไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้

ไม่ควรแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง

เพราะเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นถูกดำเนินคดีเพิ่มนะคะ
ส่วนที่บอกว่าก่อนหน้านี้พยายามติดต่อเจ้าหนี้
ทั่ว ประเทศนะครับ นะก็เป็น ทางออกของ ท่านนะครับ แต่เจ้าหนี้บ่าย เบียงทำให้ไม่สามารถ ชำระหนี้ได้
นายเดชาแนะนำแบบนี้ค่ะ

ลูกหนี้สามารถนำเงิน ชำระ ได้ ใน ฐานะ
ที่สำนักงานวางทรัพย์กรมบังคับคดี

ไม่อย่างนั้นมันก็จะถูกยึดทรัพย์ตามขั้นตอนของกฎหมาย มีเงินมีทองมีทั้งเงินต้นเงินดอกพร้อมท่านก็ไปเอา
ไปวางทรัพย์ที่สำนักงานบังคับคดีนะครับนะให้เจ้าหนี้มารับไปนะครับท่านก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ทำผิดสัญญา แต่ถ้าเกิดว่า ท่านติดต่อเจ้าหนี้ไม่ได้แล้วท่านโดนฟ้องร้องนะเพราะว่าท่านผิดนัดผิดสัญญาท่านก็ต้องแพ้คดี นะและท่านจะไปเอาเลือด ไปสาดเจ้าหนี้ไม่ได้เพราะการกระทำดังกล่าวนั้น
ท่านก็อาจจะมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เสื้อผ้าเขาเสียหาย